แต่ว่าวันนี้เราก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่มาแนะนำคุณชนะ
ครับนั่นก็คือกิจกรรมในการฝากร้านกับทางไทยรัฐ

เพื่อช่วยกันผ่าวิกฤตโควิด๑๙
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ขอแนะนำร้านนี้มาแบบจัดเต็มเป็นขวดแบบนี้
เพิ่งตกใจนี่คือขวดอะไรนะคะ
นี่ค่ะแม่นอตน้องสตังค์เข้ามาพร้อมกับน้ำมะกรูดอเนกประสงค์

สระผมนวดผมก็ได้
หรือจะเอาไปใช้กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ก็ดีเหมือนกัน
จะใช้ถูบ้านล้างจานโอ๊ยแจ่มว้าวเลยคุณ
หรือใครที่รักสวยรักงามคุณเอามาบำรุงผิวได้เหมือนกัน
หรือจะใช้แทนน้ำยาปรับผ้านุ่มก็เลิศค่ะ

ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อบอกเลยเอาไปสระผมเนี่ยดีนะ
มันจะช่วยแบบว่าทำความสะอาดหนังศีรษะคุณด้วยเนาะ

ที่เราขึ้นให้ดังต่อไปนี้เลยจ้า

นี่แหละฮะคุณผู้ชมก็เข้าไปดูกันได้นะครับ

แล้วก็จะมีข้อมูลต่างเกี่ยวกับร้านที่เราเลือกมา
ใช่ค่ะพวกเราพร้อมจะช่วยคุณผู้ชมโปรโมทสินค้า
รีวิวสินค้าแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย

และเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน
กับไทยรัฐฝากร้านสู้โควิด สุดยอด